ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดี
เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญกับนักร้องนักแสดงหนุ่มกั้งวรกรนะคะ
ที่เมื่อช่วงสายของวันนี้เนี่ยได้ขอลาศิขาบทไป
ณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศรีมาราม
และได้ฉายาวทางธรรมว่าอาภากโรผู้ทำแสงสว่าง
โดยจะบวชเป็นเวลาสิบแปดวันนะคะ
ซึ่งการบวชครั้งนี้ก็เป็นความตั้งใจของกั้ง
เพื่อทดแทนบุญคุณบุพการี
และตั้งใจเดินทางไปศึกษาพระธรรมที่วัดป่าจังหวัดน่าน
บรรยากาศในวันนี้ก็มีครอบครัวคนสนิท
พี่น้องในวงการและแฟนคลับไปร่วมงานอนุโมทนาบุญกันอย่างคับ

แต่ว่าตอนที่ตัดสินใจว่าตอนนี้แหละ
ตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนตื่นเต้น
เหมือนเหมือนเด็กที่เคยบอกตั้งแต่เด็กว่าเราอยากจะบวช
วันนี้เรารู้สึกว่าคำที่บอกว่าเราพร้อมแล้ว
มันพร้อมจริงๆไม่ได้กังวลอะไรแล้วในตอนนี้ครับผม
ตอนนี้ก็ถึงเวลาเราก็รู้สึกอยากจะเข้าไปศึกษาธรรมอย่างเต็มที่
โดยที่ไม่กังวลอะไรมากกว่า
บันเทิงไทยรัฐต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

คุณกั้งวรกรเองเขาก็ได้เคลียร์งานต่าง

พร้อมที่จะปฏิบัติธรรมศึกษาพระธรรมอย่างเต็มที่แล้ว

ที่สังเกตเห็นบรรดาแฟนคลับนี่เอาร่มไปนะคะไม่ได้กันแดดนะคะ

ดาเป็นธรรมดาเวลาแบบว่างานบวชเราก็จะต้องไปรับโปรยทานแบบนี้

ใช่แล้วนะคะอนุโมทนาบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ